ยังมีอีกร้านหนึ่งนะเป็นเรื่องราวของร้านกาแฟยุคใหม่แล้ว
เพราะว่าร้านนี้เนี่ยเขาตกแต่งออกมาเก๋ไก่มาก
ดูแล้วเอ๊ะนี่คือพิพิธภัณฑ์สะสมของเก่าหรือเปล่า
หรือว่ามันคือโชว์รูมรถกันแน่หรือมันคือร้านกาแฟยังไง

ว่าร้านนี้เขามีอะไรเด็ดมากมายเลยเห็นไหม

นี่ค่ะเห็นรถเยอะแบบนี้
รถแบบคลาสสิกรถแบบรถหรูอะ
ตั้งแต่รุ่นไหนเขาสะสมมาให้ดู
ตั้งอยู่ริมถนนแสงชูโตหมู่หนึ่งตำบลท่าผาอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี
ตอนนี้เนี่ยอุ้ยฮอตมาก

คือร้านนี้เขาตกแต่งบรรยากาศแบบ
เขาก็มาถ่ายรูปมานั่งจิบกาแฟ

ป้าก็มีจักรยานก็มี

เยอะจริงเดี๋ยวไปถามเจ้าของร้านเขาหน่อยค่ะ
เราอยากให้เราอยากทำร้านกาแฟที่มันแบบ

มันดีเทียบเท่ากับ

เฮ้ยรับแขกบ้านแขกเมืองได้

เมืองโอ่งราชบุรี สุดยอด ถือว่าเป็นแลนด์มาร์คที่
เมืองได้เลยคุณชนะไปคุณผู้ชมจะไปเนี่ย

เพราะว่านอกจากบรรยากาศร้านจะดีแล้วนะคะ
เขายังใส่ใจเรื่องของคุณภาพกาแฟด้วย
เพราะว่าตัวเจ้าของเองเป็นคนชื่นชอบกาแฟ
แล้วก็จะชงกาแฟแบบคั่วกลางรสชาตินุ่มนวล
ใช้เครื่องชงที่มีคุณภาพมาตรฐานระดับโลกด้วยนะ
คือทุกอย่างมันต้องแบบลงตัวมันต้องดีเลิศ

ส่วนเมนูสุดฮิตก็คือไอซ์ช็อกโกแลตค่ะ

เข้มข้นนะคะเขาใช้ช็อกโกแลตเข้มข้น

นูอาหารนี่คุณขึ้นชื่อมากคือขนมจีนน้ำยาปูค่ะ
กะทิคันสดผัดกับเครื่องแกงสูตรเฉพาะปรุง
ด้วยเกลือสีชมพูใส่เนื้อปูแบบเน้นคุณ
รสชาติกลมกล่อมแล้วก็ยังมีขนมเห็นไหม
คือครบถ้วนมีพิซซ่าด้วยอะ
ดีงามมากค่ะคุณถ้าใครอยากจะไปลิ้มลองรสชาติอาหารอร่อย
ไปถ่ายรูปไปดูของสะสมนะคะ
ไปกันเลยเขาเปิดตั้งแต่แปดโมงครึ่งถึงหกโมงครึ่งตอนเย็นนะ
แล้วก็ปิดทุกวันพฤหัสบดี
โทรมาสำรองที่นั่งโทรมาสอบถามกันก่อนได้ไหม
คุณก็จะได้เห็นว่าร้านนี้เขามีอะไรมุมไหนน่าถ่ายบ้าง
คุณไปเที่ยวร้านนี้ไปกินกาแฟร้านนี้จะไปถ่ายรูปมุมไหนจะไปทำอะไรเนี่ยเข้าไปดู
มันพิเศษไงมันมีเอกลักษณ์ใช่ไหมแล้วมันไม่เหมือนใครด้วย